เย็นที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมมีพิธีบรรจุสรีระสังขาร
หลวงพ่อคูณปริสุทธโทลงหีบศพนะคะ
ส่วนบริเวณชาปนสถานชั่วคราวเนี่ยก็ประชาชนไปร่วมพิธีจำนวนมาก
ติดตามได้จากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเชิญค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงค่ำวันนี้นะคะที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ตรงที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ตรงนี้ค่ะเต็มไปด้วยประชาชนนะคะ
หลั่งไหลเดินทางเข้ามาชมความวิจิตรของเมนลอยนกหัสดีลิงเทินบุษบกค่ะ
หากมองจากภาพมุมสูงนะคะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ
เราจะเห็นว่าพื้นที่โดยรอบชาปนสถานชั่วคราวของวัดหนองแวงพระอารามหลวง
เต็มไปด้วยประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่ช่วยกันตกแต่งสถานที่และเมนลอยนกหัสดีลิงเทินบุษบกอย่างวิจิตรค่ะ
ย้อนกลับไปดูบรรยากาศตลอดทั้งวันนะคะแม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนจัด
แต่ว่าประชาชนจากทั่วสารทิศนั้นต่างหลั่งไหลเดินทางมายังชาปนสถานชั่วคราวกันอย่างไม่ขาดสาย
เพื่อชมความวิจิตของเมนลอยและกราบรูปเหมือนหลวงพ่อคูณค่ะ
มีความรู้สึกปราบปลื้มแล้วก็ดีใจที่ หลวงพ่อคูณท่านได้เลือกมหาวิทยาลัยขอนแก่น
แล้วก็สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่พระราชทานเพลิงของหลวงพ่อคูณ
เราก็เลยถือโอกาสนี้เข้ามากราบไหว้แล้วก็ศักระ
รองศาสตราจารย์นิยมวงพงคำคณะบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นให้ข้อมูลเรื่องการจัดเตรียมสถานที่ว่า
ขณะนี้สถานที่โดยรอบมีความพร้อมแล้วค่ะเหลือเพียงการประดับตกแต่งดอกไม้จันทร์
และกำแพงแก้วที่จะนำไปตั้งโดยรอบจำนวนหกสิบสี่ก้อนและส่วนวันที่ยี่สิบห้า
มกราคมนี้นะคะจะนำดอกไม้สดซึ่งเป็นดอกเบญจมาศสีขาวมาประดับเพิ่มเติมค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีพิธีบรรจุสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
อาคารเรียนชั้นเจ็ดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
จังหวัดนครราชศรีมาเป็นผู้นำประกอบพิธีขอขมา
มีนางคำมั่นวงกาญจนรัฐน้องสาวหลวงพ่อคูณ
รวมถึงบรรดาหลานๆอีกหลายคนที่มาร่วมพิธีหลังกล่าวคำขอขมาค่ะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิรกุล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์และนายสมศักดิ์ปริสุทธโธเหมธานนท์
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีฝ่ายคารวาส
รวมถึงเครือญาติหลวงพ่อคูณได้เข้าไปวางผ่านเครื่องขอขมา
จากนั้นลูกศิษย์และนักศึกษาแพทย์ได้ทำพิธีห่มผ้าไตร
สรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
ระหว่างนั้นพระครูศรีปริยัติวิสุทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา
ได้นำญาติญาติลูกหลานหลวงพ่อคูณ
และผู้ร่วมในพิธีได้สวดมนต์ตั้งจิตอธิษฐาน
เมื่อห่มผ้าไตรเสร็จแล้วได้ยกสรีระสังขาร
บรรจุในหีบศพที่ทำจากไม้หอมลงรักปิดทอง
ด้วยวาดลวดลายชีวประวัติตั้งแต่เกิด
จนมรณภาพสละร่างให้คณะแพทย์
รองศาสตราจารย์ในแพทย์ชาญชัยพานทองวิรกุลระบุว่า
พิธีในวันนี้นะคะจัดเป็นการภายในมีญาติหลวงพ่อคูณ
เจ้าหน้าที่คณะแพทย์และแขกบางส่วนมาร่วม
และเนื่องจากหลวงพ่อคูณได้ผ่านการเป็นครูใหญ่
จึงมีชิ้นเนื้อบางส่วนจัดใส่ในโถ
ซึ่งได้บรรจุในหีบครบทั้งหมดพร้อมกับปิดมิดชิด
และจะไม่มีการเปิดหีบศพอีกจนถึงเวลาเผาจริงค่ะ
ร่างของท่านที่เป็นครูใหญ่นะที่ผ่านการผ่าเรียนศึกษาวิชากายวิภาค
รวมทั้ง มีส่วนชิ้นเนื้อบางส่วนนะเราได้ห่อแล้วก็ใส่ลงไปในโถ
ก็บรรจุทั้งหมดเข้าไปอยู่ใน หีบบรรจุร่างนี้ทั้งหมด
นะครับแล้วก็มีการปิดนะฝาปิดเนี่ยเราก็เรียกว่าใช้ใช้สกรูนะ
แล้วก็ใช้กาวปิดทับบนสกรูอีกทีหนึ่ง
เพราะฉะนั้นหีบนี้ก็จะไม่มีการเปิดอีกต่อไป
ในวันพระราชทานเพลิงเนี่ยเราก็จะนำหีบนี้เข้ามาในเตาเผา
ชั้นบนสุดแล้วก็จะเผาทั้งหมดไปกับร่างของหลวงพ่อครับ
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะตามกำหนดการจะเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
เคลื่อนจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก

โดยใช้เส้นทางจากหน้าโรงพยาบาลศรีนครินทร์

เลี้ยวซ้ายผ่านวัดป่าอดุลยาราม

ระยะทางรวมประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร

และสำหรับประชาชนนะคะที่จะเดินทางเข้ามาที่ชาปนสถานชั่วคราว

ทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดค่ะแล้วก็ขอความร่วมมือให้ช่วยกันรักษาความสะอาด
ปได้ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงเวลาสองทุ่มจนถึงวันที่ยี่สิบแปดมกราคมนี้
ค่ะ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี

ต้องเตรียมสองอย่างก็คือเรื่องของสุขภาพ
แล้วก็เรื่องของความสะอาดเนี่ยอย่าเอาขยะไปทิ้งนะคะ
ถ้าเดินทางไปไม่ได้ก็ติดตามทุกขั้นตอนนะครับของ